วันนี้เลขคดีมันเลขเดียวนะครับในสองครั้งปีห้าครับ
หกสิบเนี่ยเขารวมเป็นเลขคดีเดียวกัน
แล้วก็ในการที่สั่งไม่ฟ้องเนี่ยหมายถึงวันนี้นะครับ
ชัดเจนแล้วว่าทั้งสองคดีตั้งแต่ปีห้าห้ากับหกศูนย์เนี่ย
อัยการเนี่ยสั่งไม่ฟ้องทั้งสองคดีสรุปแล้วคือ
สี่ใบว่าต้องไปตรวจสำนวนจะขอสำนวนขอสำเนาสำนวนนะครับ
นิติกรของสปกซึ่งให้การไว้อย่างไรบ้างเนี่ย

ผมว่าเคสที่เราจับทั้งหมดเนี่ยก็จะออกทางเดียวกัน
ตั้งแต่ทุกคดีที่เราจับนะครับ
แล้วก็ในส่วนของทัพลานเองเนี่ยก็อาจจะมีคดีอย่างนี้

อิมพูฮิลเนี่ยก็จะมีของผอสวกของโคราช
ที่เคยมา ยื่นหนังสือว่าเป็นพื้นที่ของสปก.
อันนี้เราก็แจ้งความดำเนินคดีหนึ่งห้าเจ็ดไป
เกี่ยวกับการให้การเท็จและนำหนังสือ

หรือว่า เจ้าสำนักของสรรพากรเนี่ย

อันนี้ถ้าเขาก็ไม่ให้เนี่ยก็ถือว่าเข้ามาโดยไม่ชอบอยู่แล้ว